มาดูมวยคู่เอกประจำวันนี้หน่อยนะคะ
หลายคนบอกว่าเป็นมวยถูกคู่

คุณศิระเขาอ้างบอกว่ามีประชาชนชาวหลักศรี
เขาไม่สบายใจกรณีที่คุณหมอเหรียญทองเนี่ย
ไปตั้งโรงพยาบาลสนามเพื่อแผ่นดินนะคะ ในซอยบ้านผมเลย
นั่นแหละกลัวว่าเอ๊ะไปตั้งโรงพยาบาลสนามแบบนี้
หนึ่งขออนุญาตเขตเขาหรือยัง สองชาวบ้านบอกว่าอืม
กลัวว่าไอ้โรคมันจะแพร่ระบาดเข้ามาในชุมชนหรือเปล่านะคะ
ทีนี้คุณศิระนะคะตัวแทนของประชาชนก็ต้องลงพื้นที่แบบนี้ค่ะ

โทรไปหาคุณหมอเหรียญทองแล้วก็มีการปะทะกันนะคะ
ผ่านโทรศัพท์เปิดโฟนแบบนี้นี่นี่เขาคุยกันนะคะ นี่
คุณผู้ชมสรุปให้ฟังแบบนี้นะคะ
ประเด็นที่คุณศิราเจนจาคะค่ะตำแหน่งอีกตำแหน่ง
คือประธานคณะกรรมธิการ
ธรรมและสิทธิมนุษยชนสสนะคะเขาลงพื้นที่ไปตรวจสอบกรณีนี้เนี่ย
ที่คุณหมอเหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเนี่ย
เข้าไปตั้งโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินตรงบริเวณปากซอยแจ้งวัฒนะสิบสี่เขตหลักสี่
ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปสามประเด็นหลักๆนะคะที่คุณศิระบอกว่าต้องเอาให้ชัดหนึ่ง
คุณลงไปตั้งโรงพยาบาลสนามเนี่ยมีการขอเขตเขาหรือยัง
ก๊อฟตรงนั้นเป็นพื้นที่มันเป็นอะไรอะ
คือมันอยู่ติดกับโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะซึ่งอยู่ปากซอยแจ้งสิบสี่
ฝั่งขวามือจะเป็นห้างขายของของบิ๊กซีเขาซึ่งตรงนี้มันเป็นตลาด
เป็นชุมชนคนเยอะของกินเยอะแยะไปหมดและพื้นที่ฝั่งซ้ายเป็นพื้นที่ว่าง
เดิมทีเป็นพื้นที่ว่างแต่เป็นพื้นที่ของโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
ปัจจุบันเขาเอาไอ้รั้วเขาเรียกว่าอะไรเป็นคล้ายแบบสังกษี
จะเป็นแบบเนี่ยไอ้สีเทาเนี่ยฮะล้อมเอาไว้ซึ่งคนจัดด้านนอกจะมองไม่เห็น
แต่เพิ่งจะรู้เหมือนกันว่านี่มันคือโรงพยาบาลสนาม
โรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินของคุณหมอเหรียญทอง
นั่นแหละก๊อฟชาวบ้านเขากังวลไงว่าเนี่ย

คุณหมอเหรียญทองเนี่ยอ้างก่อนหน้านี้
เป็นการดูแลฟรีรักษาฟรี
แต่คุณศิราบอกฟรีจริงเหรอคุณไปคิดค่าหัวจากสปสช.
ใครที่มาโรงพยาบาลสนามตรงนี้คุณศิระอ้างว่า
คุณหมอเหรียญทองคิดหัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แล้วไอ้หัว หนึ่งพันห้าร้อย บาทไม่ใช่ว่าฟรีนะคะไปเบิกจากสปสช.
งบจากสปสชเอามาจากไหนก็ภาษีพวกเราถูกไหมคะ
ประเด็นที่สาม เห็นบอกว่ามีการคิดค่าเคลื่อนย้ายศพด้วย
ศพละแปดพันกว่าบาทเรื่องนี้คุณหมอเหรียญทองชี้แจงละเอียดยิบเลยนะคะ
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมก็เป็นการตอบโต้กันไปกันมา
คนละหมัดคนละหมัดคนละหมัดแล้วทำให้คุณศิระค่ะ
สุดท้ายตัดสินใจไปแจ้งความเอาผิดกับคุณหมอเหรียญทองนะคะ
ข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณาชวนเชื่อกรณีไปโพสต์เฟซบุ๊ก
ฟ้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้ร้ายตัวเองจนเกิดความเสียหาย
คุณหมอยืนยันนะคะนายศิระยืนยันบอกว่า
ทำหน้าที่สอสอดูแลประชาชนที่มาร้องเรียนว่าไม่ได้รับความปลอดภัย
จากการตั้งโรงพยาบาลสนามของคุณหมอเหรียญทอง
คุณศิระย้ำว่าเหตุใดทำไมคุณหมอถึงไม่ไปขออนุญาต
ในการตั้งโรงพยาบาลสนามให้ถูกต้อง
เพราะว่าที่ทางสำนักงานเขตเขาก็ออกมาให้ข้อมูลใช่ไหมก๊อฟ

ถูกต้องเพราะเอาจริงนะทางเข้าตรงนี้มันคือร้านส้มตำ

แล้วถ้าเกิดว่าผู้ป่วยอยู่ข้างในแล้วข้างนอกเป็นคนกินข้าวกินปลากัน

เออนะคะอีกประเด็นหนึ่งค่ะที่คุณศิราบอกนะคะ
ก็คือเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของการคิดค่ารักษากับผู้ป่วยด้วยนะคะ
เรื่องนี้ต้องไปตรวจสอบสปสชว่าจ่ายเงินให้กับคุณหมอเหรียญทอง
มาเท่าไหร่แล้วนะคะแล้วก็ขอให้กระทรวงสาธารณสุขกรมควบคุมโรค
คุณศิราบอกแบบนี้นะคะโดยเฉพาะสำนักงานเขตหลักสี่เนี่ย
ตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นด้วยหากไม่ดำเนินการ
เดี๋ยวจะเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเรียกด้วยนะฮะ
เพราะแกเป็นประธานคณะกรรมธิการกฎหมายนี่แกบอกว่าเดี๋ยวแกจะเรียก
ใครบ้างล่ะมาให้ข้อมูลกับคณะกรรมธิการโดยเฉพาะคุณอนุทินชาญวิรกุล
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะรวมถึงอธิบดีกรมควบคุมโรค
แล้วมาสอบสวนว่าไอ้ลักษณะแบบนี้เนี่ยกระทำผิดหรือเปล่า คุณอนุทิน
คุณตรวจสอบหรือเปล่าอธิบดีกรมควบคุมโรคตรวจสอบหรือเปล่า
เห็นไหมร้านอาหารเต็มเลยเนี่ยอันนี้ผมก็ผ่านทุกวัน
นี่ไงถึงต้องเรียกมาไงคะคุณศิราบอกว่าถ้าไม่ทำนะคะ
เดี๋ยวจะแจ้งความด้วยฐานละเว้นปฏิบัติหน้าที่นะ

รพรักแต่วันนี้ผมไปทักท้วง
แต่ผมไม่ได้บอกผมผมไปไปคัดค้านนะ
แค่ลงไปตรวจสอบกับประชาชนประชาชนในสิทธิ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
เขาได้มาตรฐานหรือกระทรวงสาธารณสุขเขาอนุญาตทำยังไง และเดี๋ยวขอเช็คยอดเงินที่สสปสชเนี่ยจ่ายให้กับโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะระหว่างโควิดไปเท่าไหร่ละขออนุญาตไม่ผ่าน เพราะมีอยู่แหล่งชุมชนชุมชนไม่ต้องการ ใช่ไหม
ประการแรกเอาที่แหล่งชุมชนก่อน ใช่ไหมแล้วดูในการสร้าง เอ่อ
โรงพยาบาลสนามเอาเต็นต์มากางเนี่ยแล้วลงโรงพยาบาลสนามซึ่งควบคุมโรคติดต่อ
ไม่ให้ไปขยาย ใช่ไหมอย่างนี้อากาศเนี่ยออกมาน้ำออกมาอย่างนี้
แล้วจะขออนุญาตผ่านยังไง ที่เขาไม่ทำเพราะเขาขอไม่ได้ใช่หรือไม่
นะอย่ามาเอาวิกฤตมาแอบอ้างให้ความความชอบทำกับตัวเอง
ปุ้ยผมอยากฟังคำชี้แจงนะเพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่เราเราเริ่มกังวลแล้วนะ
ค่ะ คือคุณหมอเหรียญทองแน่นหนาเนี่ยนะคะท่านก็ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กเลยนะคะ
คือท่านบอกว่าไม่รู้สึกเกรงกลัวนักการเมืองคนนี้
เชื่อมั่นว่ามีความพยายามในการใช้อำนาจรัฐจากส่วนต่าง
ลั่นแกล้งตัวเองและโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะไปเรื่อย
ไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรก็พร้อมที่จะยืนหยัดสู้กับโควิด สิบเก้า
เพื่อช่วยผู้ป่วยนะคะคือท่านบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
โรงพยาบาลสนามที่ท่านจะเปิดเนี่ยนะคะเป็นโรงพยาบาลสนามระดับสาม
เพื่อผู้ป่วยโควิดสิบเก้าที่อาการหนักนะจริงแล้วเนี่ย
กำหนดเดิมจะเปิดคือวันจันทร์ที่สิบพฤษภาคมนี้
แต่ว่าต้องเลื่อนเปิดออกไปอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ คุณหมอบอกว่าเสียดายโอกาสของผู้ป่วย สิบเก้า
อาการหนักในหลายพื้นที่ที่จำเป็นต้องเข้าไอซียูนะคะท่านบอกแบบนี้
ส่วนกรณีอีกประเด็นหนึ่งที่คุณศิระแกกล่าวหาคุณหมอ
ก็คือกรณีที่ว่าโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเรียกรับเงิน
ค่าเคลื่อนย้ายศพผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สูงถึงศพละ แปดพันหกร้อย บาทนั้นนะคะ

ไม่ใช่เป็นการเรียกเก็บเงินโดยโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
แต่เป็นการเรียกเก็บเงินโดยร้านสุริยาหีบศพ
ซึ่งเป็นผู้รับจ้างจัดการงานศพต่าง

ใช่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะไม่ได้ให้บริการจัดการศพ
และผมยังไม่คิดจะขยายธุรกิจรับจ้างจัดการศพนะครับ
นี่นะคะ

คุณผู้ชมส่วนบรรยากาศในซอย
แจ้งวัฒนาสิบสี่นะคะปรากฏว่าเราไปตรวจสอบ

เพื่อทำเป็นโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดิน
แต่ประชาชนก็ยอมรับนะคะว่ากังวลแล้วก็ไม่มั่นใจมาตรการ
ป้องกันของโรงพยาบาลสนามแห่งนี้
แล้วก็ไม่เห็นด้วยที่จะมาตั้งในชุมชน
ที่มีคนใช้ชีวิตอยู่อย่างหนาแน่น
บางคนถึงบอกว่าเห็นโพสต์ ตำหนิคนคัดค้านแล้วก็ไม่สบายใจ
อยากให้เข้าใจความรู้สึกของคนที่อยู่ในซอยนี้

แต่ว่าครั้งนี้รับไม่ไหวรับไม่ได้จริง
ถ้าเกิดว่าจะต้องมาตั้งโรงพยาบาลสนามตรงนี้
ค่ะ

วันหยุด ป้าทำงานอยู่

เลี้ยงหลานไง
กลัวอยู่ในตลาดด้วยเนอะ

ไม่ได้มาอะไรกับชาวบ้านก่อนเหรอ ไม่ไม่ก็ไม่รู้ค่ะไม่

แต่เราเป็นคนธรรมดาเนอะ
พูดอะไรก็ไม่ได้คนเขามี
มีทองเราไม่มีอะไร ถ้าเกิดว่าตั้งตรงนี้ปุ๊บเราป่วย
วิดรักษาเรา แค่นั้นแหละ
เขาจะรักษาเราไหมล่ะรักเหมือน
เดิมนั่นแหละ พูดมาไม่

ให้ตรวจสอบว่ามันมันเหมาะสมไหมสถานที่
ตรงนี้มันจะกระทบพวกแม่ค้าไหม

ชุมชนนะคะ การที่

คือโรคร้ายแรงอะไรพวกนี้
แต่คุณก็ต้องมองว่าชาวบ้านใกล้เรือน

เขาเดือดร้อนไหมเขาโอเคไหมเขายอมให้
คุณตั้งไหมคุณจะมาอ้างว่าใกล้โรงพยาบาล

เยอะแยะทำไมมันสามารถที่
จะรับส่งกันได้ใช่ไหมคะมันดี

มันเป็นชุมชนแล้วคุณมาได้ยังไง
ถูกไหมคะพวกเราเดือดร้อนนะคะ
แค่บอกว่ามีโรงพยาบาลสนามอยู่ตรงนี้

เปิดปุ๊บเนี่ยคนจะเข้ามาไหมในซอย
วเนี้ยพี่ถามหน่อยนะคะฝากถึงนะคะ
ประชาชนก็ตั้งประเด็นไว้น่าสนใจ

ระเจนจาคะในฐานะประธาน
คณะกรรมธิการกฎหมายสส.
บอกว่าอยากให้คุณอนุทินไปตรวจสอบเรื่องนี้

บัติหน้าที่นะ เมื่อกี้ดูโรงพยาบาลสนามถาม
ก๊อฟดีกว่าเพราะเห็นกับตาดูสร้างไป

ด้านขวามือจะเป็นตึกแถวร้านอาหารเต็มเลย
แล้วก็คือโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
แล้วก็หลังจากนั้นเป็นที่ว่างซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นโรงพยาบาลสนาม

แล้วก็มีตลาดสดเมืองทองมีคอนโดถัดไปด้วย

ผมก็ไม่สบายใจเหมือนกันว่าเออแล้วเราต้องผ่านทุกวันเนอะ
ถ้าเกิดมันมีมาตรการที่มันดีกว่านี้ก็น่าจะเหมาะสมกว่า